ตามนะครับแต่ว่าเริ่มต้นไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คือความจริงแล้วมันก็ทำให้สะท้อนให้เห็นว่า

สามีภรรยาคู่หนึ่งครับทะเลาะกันกลางดึก

ไม่ได้ส่งค่างวดรถจักรยานยนต์มาสามเดือน กินเบียร์เข้าไปด้วย
ปรากฏว่าไม่รู้คุยกันอีท่าไหนเมียเอามีดแทงผัวไปสองแผล
แทงเสร็จบอกจะพาไปหาหมอแต่ว่าสามีไม่ยอมไป
ปรับความเข้าใจกันก็พากันไปนอนกลางดึกก็เสียชีวิตครับค่ะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สพเมืองสมุทรปราการนะครับ
ในห้องพักคนงานไม่มีเลขที่อยู่ในซอยมังกรนาคดี
ซอยย่อยทองอ่อนตะบนแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ
ที่เกิดเหตุเป็นห้องแถวซึ่งอยู่มีอยู่ห้าห้องนะฮะที่อยู่ติดกัน
แล้วก็เป็นร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างด้วยเอาไว้ให้คนงานพักครับ
แล้วก็เอาไว้เก็บพวกทรายพวกเสาเข็มในห้องพักห้องที่หนึ่ง
พบศพนายนครบุญทวีอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวยะโสธร
ถูกแทงเข้าที่ราวนมซ้ายหนึ่งแผลกับที่ไหล่ขวาอีกหนึ่งแผลนะครับ
แต่ไหล่ขวาในลักษณะแบบเฉียวหน่อยนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะครับเป็นภรรยาของผู้ตาย
ชื่อนางสาวปรียาผุดผ่องอายุยี่สิบเจ็ดปีเท่ากัน
ก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจอยู่ที่หน้าห้องพัก
ในสภาพเนี่ยที่มือทั้งสองข้างก็เต็มไปด้วยคราบเลือด
นิ้วนางข้างขวามีรอยถูกของมีคมบาด
แล้วก็พบมีดปอกผลไม้ยาวสักห้านิ้วตกอยู่หนึ่งเล่มในที่เกิดเหตุ
จากคำให้การของภรรยาผู้ตายที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
จำลองเหตุการณ์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นางปรียาผู้ต้องหาให้การว่าก่อนเกิดเหตุ ช่วงค่ำๆเมื่อวานนี้เธอกับสามีซื้อเบียร์มาดื่มด้วยกันสองคนในห้องพัก
จนสามทุ่มระหว่างนั่งคุยกันอยู่จากคุยกันไปคุยกันมา
ก็กลายเป็นทะเลาะมีปากเสียงกัน
มาจากเรื่องไม่มีเงินไปจ่ายค่างวดรถจักรยานยนต์
ค้างค่างวดจักรยานยนต์มาสามเดือนแล้ว
ระหว่างที่ทะเลาะกันฝ่ายชายก็เดินไปนั่งที่แคร่หน้าห้องพัก
ฝ่ายหญิงบอกว่าก็เดินตามมาทะเลาะอีก
แล้วยอมรับว่าเกิดความโมโหอารมณ์ร้อน
เบียร์เข้าไปด้วยขาดสติควบคุมอารมณ์ไม่ได้
โมโหสามีเดินเข้าไปหยิบมีดที่อ่างล้างจาน
แล้วก็ปรีเข้าไปแทงสามีจนบาดเจ็บนะ
แทงเข้าไปสองแผลแผลหนึ่งที่ราวนมซ้าย
กับอีกแผลหนึ่งที่หัวไหล่ขวานะครับ
พอแทงไปนะครับสามีก็แย่งมีดมาได้
แล้วระหว่างที่แย่งมีดมีดเนี่ยไปบาดนิ้วเธอนะฮะ
พอถูกมีดบาดนิ้วแล้วเห็นเลือดไหลออกมา
จากที่บริเวณหน้าอกของสามีด้วยเธอบอกว่าเธอก็ได้สติ
ก็รีบบอกสามีว่าไปหาหมอดีกว่าแต่สามีไม่ยอมไป

เพราะว่ามันเป็นมีดปอกผลไม้ยาวสักแค่ห้านิ้ว
กับสามีก็มานั่งปรับความเข้าใจกันที่หน้าห้องพัก
ทั้งทั้งที่ถูกแทงกันแล้วนะแล้วก็โทรไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น
ให้กับแม่ของสามีฟังด้วยว่าเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็แทงเข้าไปแต่ว่าสามีไม่ยอม
ไปหาหมอ พอบอกแม่เสร็จเธอกับสามีก็กลับเข้าไปนอนในห้องพักตามปกติ
จากนั้นสักตีสาม สามีได้เกิดอาการชักเกร็งแล้วก็ดิ้นทุรนทุราย เธอบอกเธอ
ตกใจฮะก็เลยรีบวิ่งออกไปที่หน้าห้องไปถึงหน้าปากซอยขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แล้วกลับมาที่ห้อง แต่พบว่าสามีแน่นิ่งไปแล้ว ตายแล้วนะฮะ ซึ่งเธอบอกว่าเธอยืนยัน
ทำไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบไม่คิดว่าสามีจะถึงขั้นเสียชีวิต ทีนี้ค่ะชุด
สืบสวนก็ต้องคุมตัวคนก่อเหตุก็คือตัวภรรยาเนี่ยนะคะไปที่สภ.เมืองสมุทรปราการส่งตัว
ให้พนักงานสอบสวนแล้วก็เตรียมแจ้งข้อกล่าวหานะคะเราให้นักข่าวของเราลงพื้นที่
ไปด้วยไปตามความคืบหน้าคดีนี้ค่ะเราส่งคุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเราไปที่บ้าน
เกิดเหตุเลยนะคะก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนที่เห็น
เหตุการณ์คนแรกเลยอะค่ะนางสุธินีเพชรัตน์เขาบอกว่าช่วงเวลาประมาณตีสามตีสี่
ได้นะคะตัวภรรยาที่ก่อเหตุเนี่ยวิ่งไปเกาะรั้วบ้านเขาแล้วก็ตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือ
ค่ะโอ้โหมาแบบน่าตกใจมากนะคะแล้วก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องพูดคำเดิมๆวนไปวนไปว่า
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่หายใจแล้วพูดวนอยู่แบบนี้ค่ะเพื่อนบ้านก็เลยบอกว่าก็รีบโทรหา
ตำรวจให้ก็โทรไปสองรอบก็ไม่สามารถติดต่อได้ก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านคน
อื่นที่อยู่ใกล้ตรงนั้นน่ะนะคะ
วิ่งมาก็บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยหนูด้วยบอกอ้าวช่วยยังไงใครเป็นอะไรก็บอกไม่หายใจ
แล้วไม่หายใจแล้วแล้วใครเป็นยังไงล่ะเขาบอกแฟนเขาอะ เอาบอกว่าเอาโทรหาหนึ่งหกเก้าสิเขาบอกโทร
แล้วไม่ติดก็เลยช่วยเขาโทรมันก็ไม่ติดแต่ตอนแรกคิดว่าเขาเป็นลมคิดว่าแฟนเขาเป็นลมหรือ
ไรเพราะเขาบอกไม่หายใจแล้วแต่ สีหน้ามัน มันเหมือนตื่นตื่นอะนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าเขาตกใจไง
เพราะปกติเขาจะไม่ไม่เคยคุยกัน ไม่เคยไม่เคยเห็นหน้าเขาด้วยเนี่ยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนไหน
ก็ไม่เคยเจอเขานะเนี่ยตอนที่เขามาเรียกเนี่ยแหละก็เห็นเขาวิ่งไปวิ่งมาแต่ว่าคือไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นหน้าเขาจังอะไร
เนี่ยค่ะเพื่อนบ้านคนนี้ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เห็นสามีพระยาคู่นี้ขี่รถจักรยานยนต์เข้าออกในซอยอยู่บ้างอะนะคะ
แล้วก็ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะกันอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ได้ไม่กี่เดือน
ตัวเพื่อนบ้านเองบอกว่าตกใจมากนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าคนแถวนี้คนในพื้นที่ตรงนี้ไม่เคยเจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้เลยอะค่ะ
หลังจากนั้นคุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปที่สพเมืองสมุทรปราการนะครับเพราะว่าคดีอยู่ที่นี่
ไปคุยกับร้อยตำรวจเอกเสถียรชูศรีวาสรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองสมุทรปราการนะฮะ
ตอนนั้นก็กำลังสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่พอดีเลยนะครับ
ก็เลยมีโอกาสได้เข้าไปนั่งคุยกับผู้ต้องหาด้วยนะครับ
ซึ่งคุณนฤทธิ์บอกว่าผู้ต้องหาเองก็ลักษณะก็ยังสับสนนะฮะ
ดูแล้วก็ยังให้การไม่ค่อยที่จะรู้เรื่องเท่าไหร่นัก
ยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่นะครับ
แต่ระหว่างสอบปากคำตำรวจถามถึงช่วงขณะที่แทงสามี
พอถามถึงช่วงนี้นางสาวปริยาก็ร้องไห้ออกมานะฮะ
แล้วก็ยังบอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
หนูไม่ได้ตั้งใจจริงไม่ได้คิดว่าจะแทงให้ตาย
ตอนนั้นมันทะเลาะกันแล้วมันพลั้งมือ
แต่ก็ต้องถูกแจ้งข้อหานะครับตำรวจแจ้งข้อหาก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยไม่เจตนานะฮะ
แล้วก็นำตัวผู้ก่อเหตุไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ